พลาดกันไปเยอะเจ็บ กันมาก็นะ ค่ะ

ที่อ่านข่าวผิดซอยสุขุมวิทย์อักสามเก้าเป็น

พ่อน้ำสองเรียกว่าพ่อน้ำนอง

ตั้งให้เรียบร้อย แสดงว่ารวยสิบอกตรง

แต่ว่าผมดีใจนะผมทำให้คุณผู้ชมหลายท่านถูกแล้ว
ไม่น่าแซวเลยนะวันนั้นนะอ่านผิดขวัญแซวปรากฏเรียบร้อยเลยนะคะ
แน่นอนว่าใครที่บอกว่าแหมได้รับโชคหน้าบานกัน

และการแก้บนก็จะมีการส่งต่อความรวยต่อไป
ติดตามกันเลยในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

สำหรับอุกุมารไอ้ไข่เหนือ
อยู่ในถ้ำเศรษฐีที่วัดหนองทองที่อำเภอเมืองสุโขทัย

ขอโชคลาภนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บน
ไปบนกันเยอะแยะคนถูกกันเยอะแยะเลย

แล้วตั้งเอาไว้ด้านหน้ารูปปั้นกุมารไอ้ไข่
เหนือนี่แหละก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคค่ะ
หลายคนถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็หนึ่งสี่ใช่ไหมงวดที่ผ่านมา
ชาวบ้านนะมีถูกกันยกหมู่บ้านเลยพี่เบิร์ต
โอ้ยทยอยกันมาแก้บนเมื่อวานนี้
หนึ่งในคนดวงดีนางสาวเพ็ญนภาบอกว่าถูกเลขท้ายสองตัวรวมห้าใบ

ก็เลยเอาขนมเค้กน้ำแดงของเล่นชุดทหารมาแก้บนแบบนี้
เตรียมเอาเลขเด็ดชุดใหม่จากลูกปิงปองอะอะอะส่งต่อโชค
เธอก็ล้วงล้วงเอาลูกปิงปองมาไปงวดต่อไปดูซิเลขอะไรได้มาแล้วจ้ะ

คุณผู้ชมปกติเวลาเราขอพรเนี่ยเราไปไหว้พระถึงวัด
ไปขอเทพถึงที่แต่มาคราวนี้ยุคสมัยใหม่ขอพรผ่านติ๊กต๊อก
เฮ้ยแล้วบอกเลยขอปุ๊บขอโชคขอลาบแล้วได้ด้วยคุณ
ได้ผ่านติ๊กต๊อกไม่น่าเชื่อเนี่ยไปแก้บนมาแล้ว

เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าคึกคักกันเลยทีเดียว
ที่วัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาปฐุมธานีค่ะ
ชาวบ้านไปไหว้ขอพรท้าเวสวรรณ
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างในพื้นที่วัดนะคะ
นางสาวรุ่งธิวาอินตาสมค่ะคุณพี่เสื้อขาวลายดอกคนนี้
เล่าให้ฟังมาไกลนะมาจากนครนายก
เอาข้าวสารแล้วก็น้ำดื่มมาแก้บนท่านท้าเวสวรรณ
หลังจากที่ได้รับโชคได้เงินรางวัลจำนวนมากเลย

ขอผ่านอะไรอะเพราะว่าอยู่นครสวรรค์ใช่ไหม

จากการขอพรท้าเวสวรรณที่วัดดอนใหญ่นะฮะ
เธอก็เลยบอกอุ๊ยถ่ายติ๊กต๊อกอยู่เกิดความศรัทธา
งั้นฉันคนไกลไงขออธิษฐานให้ถูกรางวัลบ้างแล้วกัน
ปรากฏว่าถูกจริงคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนครสวรรค์บึงมาปฐุมธานี
ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าถูกรางวัลไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังได้เลขเด็ดจากลูกปิงปองเสี่ยงทาย
ส่วนสาวอีกรายหนึ่งเสื้อสีชมพูมาขึ้นมาเลยนะฮะ
คุณพี่เป็นชาวบ้านจากกำแพงเพชรแหม

เล่าให้ฟังว่าเคยมาขอโชคก่อนหน้านี้
สมหวังเหมือนกันถูกรางวัลงวดที่ผ่านมา
ได้เงินเป็นแสนพี่เบิร์ดพี่ขวัญ
สามารถปลดหนี้ได้แบบทันตา
ก็เลยนำเครื่องเส้นไหว้ข้าวสารน้ำดื่มนะฮะ
แล้วก็ผลไม้แก้บนจัดเต็มชุดใหญ่
แล้วก็มีเสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วย

เดี๋ยวพาไปดูเลขปลายประทัดเขาหน่อยคุณผู้ชมนี่

แล้วก็เลขเก้าหนึ่งห้าเป็นยังไงนะคะ
เออเราลองขอกันดูบ้างไหม
ขอผ่านออนไลน์บางทีไปถึงที่เนี่ย
อาจจะแบบตาลายไงเพราะว่าคนมาเยอะอันนี้ขอผ่าน ติ๊กต็อก แบบว่ากระแสไปไวผ่านออนไลน์ ไม่เดี๋ยวก่อนมันน่าจะอยู่ที่คลื่นโทรศัพท์สัญญาณมือถือด้วยนะ

เมื่อวันศุกร์ทันทีที่สิ้นเสียงการประกาศ

สิ้นเสียงประกาศเชอรี่ก็สิ้นหวังทันที

ลอตเตอรี่ที่ซื้อเก็บเอาไว้แล้วไปร้านนี้

ไปเอาทุเรียนฟรีหรือเอาไปเป็นส่วนลดทุเรียน
เออเก็บเอาไว้กำเอาไว้ลอตเตอรี่ที่คุณไม่ถูก
แล้วไปหาเจ๊คนนี้เจ๊ธัญรัฐภูมิโคกรัฐ
แม่เจ๊เป็นเจ้าของแผงขายทุเรียนชื่อว่าทุเรียนโคตรอร่อย
อยู่ริมถนนสายปากร่วมมาบยางพรตะวนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
เจ๊ใจดีอยากจะซับน้ำตาเชอรี่และคุณผู้ชมที่ดวงอับ

จัดโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับคนที่ไม่ถูกลอตเตอรี่นะฮะ
กำมาลอตเตอรี่หนึ่งฉบับมีสิทธิ์แลกทุเรียนได้หนึ่งแพ็ค
เดี๋ยวพี่เบิร์ตหนึ่งฉบับแลกได้หนึ่งแพ็ค
งวดที่ผ่านมาเชอรี่ซื้อไปยี่สิบฉบับ
พี่ว่าเขา น่า จะ ให้ได้งวดละแพ็คลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆกิน กันร้อน ในเลยนะ เอาเหรอโอเค
หรือ ว่าหนึ่ง ฉบับ นั้น ลดยี่สิบบาทสำหรับการซื้อหนึ่งลูก นี่กะเอา เขาหมดร้านเลย เออ
ถ้าอยากเป็นลูกก็ได้ลดยี่สิบอะเหรอ?
เออนี่แหละครับหนึ่งคนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นเชอรี่
ถามเจ๊ว่าเจ๊แล้วแบบนี้ไม่ขาดทุนเหรอ
เจ๊บอกไม่ขาดทุนแต่กำไรอาจจะน้อยหน่อย

ส่วนลอตเตอรี่ที่เออแล้วเจ๊เอาลอตเตอรี่มา

เปล่าครับขอโทษเอาไปถวายวัดทำดอกไม้จันทร์

กลยุทธ์การขายของเจ๊ธัญรัฐแห่งทุเรียนโคตรอร่อยครับ